สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็คุณพลอยพิมรจิตค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะวงการบันเทิงของเรา
ต้องพบกับความสูญเสียครั้งสำคัญอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ
ในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดในภาพยนตร์เรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะ
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชอายุก็เจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ

จะนำกลับมาถึงบ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้
และทำการรดน้ำศพในช่วงเย็นวันเดียวกันนี้นะคะ
ส่วนการจะตั้งศพไว้กี่วันยังอยู่ระหว่างการปรึกษาหารือของญาติญาติ
ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้บ้างแล้วนะคะ

จากจะเป็นศิลปินเรื่องดนตรีพื้นเมืองแล้ว
โด่งดังจากการรับบทหลวงพ่อโล่เจ้าของวลีเด็ด
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
จากภาพยนตร์เรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ทำให้ได้รับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม
รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงษ์ครั้งที่ สิบสอง

และได้รับยกย่องให้เป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะคะ
เป็นศิลปินมรดกอีสานประเภทตลกอีสานปี สองพันห้าร้อย
หอศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
และรางวัลมูลมั่งเมืองอุบล สาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงวงการตลก
วงการศิลปะการแสดงแขนงต่างเลยนะคะ
เพราะว่าคุณอาเนี่ยได้ทำประโยชน์ได้ฝากผลงานเอาไว้เยอะแยะมากมาย

จดจำคุณอาได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ